โอ้โห ดูสิ ฉันไม่ถามแล้วแต่แล้วแต่แก อยากทำอะไรทำ

อร่อยเลยทีเดียวทุกคนกินแต่ไม่มีใครเลย อร่อยมาก

มาคุยมาดูข่าวกัน
ข่าวแรกวันนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวนี้
แม่เล้าอายุน้อยดูสิ

อายุสิบเจ็ดไปตั้งตัวเป็นแม่เล้าแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจก็บุกจับวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดตั้งตัวเป็นแม่เล้าค่ะ

เรื่องแบบนี้มาหลายครั้งมากเลยที่เรานั่งอ่านวันนี้
ว่าอายุสิบหกสิบเจ็ดก็เป็นแล้วสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ยเขาโอ้โห
คนนี้อายุสิบเจ็ดแล้วคิดดูว่าเด็กที่เขาถูกหลอกไป
อายุแค่สิบสี่เท่านั้นเองค่ะนะคะ
จากจังหวัดอุบลรัชธานีก็ชักชวนกันไปเที่ยว

ก็ไปจับได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งเลยนะคะเรียกว่าเราก็ไปรวบแม่ค้า
แม่แม่เล้าแม่เล้าแม่เล้าวัยสิบเจ็ดปีหลอกเหยื่อวัยสิบสี่ปี
ค้ากามชาวต่างชาตินะคะเปิดเผยขึ้นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เมื่อวันนี้นะคะพันธุ์ตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานนะคะ
รองภูมิครับการตำรวจท่องเที่ยว
ร่วมกับกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
แถลงจับกลุ่มนายปราโมทกุมารอายุ สี่สิบเจ็ด ปีซึ่งเป็นชาวอินเดีย
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปจากไม่เกินสิบห้าปีใช่เพราะว่าน้องคนที่ถูกหลอกไปอายุสิบสี่นะคะ
ก็บอกว่า คือพลตำรวจตรีกรชัยยะคล้ายคลึงผู้บัญชาการกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
บอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาที่ผ่านมา
มีผู้แจ้งเบาะแสผ่านศูนย์หนึ่ง หนึ่ง เก้า
หลอกให้ไปพัทยาจังหวัดชนบุรีค่ะ
แล้วก็ให้ออกหาแขกตามบาร์และตามร้านอาหาร

แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ที่กระทำความผิด

เพื่อขอข้อมูลแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติม
แล้วก็ชักชวนกันไปเที่ยวที่พัทยา
แล้วก็ผู้ใหญ่อีกหลายคนที่โรงแรมแห่งหนึ่งในพัทยาเนี่ยนะคะ

แล้วก็ออกหาแขกรับแขกชาวต่างชาติตามบาร์แล้วก็ตามร้านอาหาร
นามสมมุติมาจากอุบลราชธานีคุณผู้ชมค่ะ

โดยจากการเข้าตรวจสอบแล้วก็ช่วยเหลือพบเด็กหญิง
อาจจะตกเป็นเหยื่ออีกนะคะสองรายด้วยกัน
สิบกว่าขวบไม่ถึงสิบห้า สิบสี่คนนึงเนี่ยนะคะ
ถูกแจ้งข้อหากระทำการค้ามนุษย
โดยการแสวงหาประโยชน์จากการค้าประเวณี
ซึ่งเป็นการกระทำแก่บุคคลอายุไม่เกินสิบห้าปีนะคะ
เป็นธุระจัดหาเพื่อสนองความไข้ของผู้อื่น
พรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบีดามารดาเพื่อการอนาจารย์
ก็นำตัวส่งสารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดชนบุรีดำเนินการต่อไป
ส่วนอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปว่าชาวอินเดียอายุ สี่สิบเจ็ด ปีคนนั้นก็คือ
เป็นชาวต่างชาติที่ซื้อประเวณีเด็กคนนี้ก็ตัวเองก็ถูกข้อเก่าหาไปด้วยนะคะ
สารอาญาก็อนุมัติหมายจับก่อนจะนำ ไปส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไป

เรื่องนั้นยังพอเข้าใจได้นะครับว่านู่นนี่นั่นแต่เรื่องนี้เข้าใจไม่ได้เลย

บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งไปข่มขืนเด็กผู้หญิงอายุสิบขวบ

ขวบนะพี่เมื่อกี้มาสิบเจ็ดนะเป็นแม่เล้า
แม่เล้า อ่าอันนี้จะด้วยอะไรอะไรอันนี้อันนี้อันนี้ยังยังยังพอแบบเออ เป็นเรื่องของกฎหมายไปนะยังยังยังไม่ค่อยน่าสลดใจเอาพูดตรงๆ
แต่ไอ้น่าสลดใจคือไอ้ผู้ชายคนนี้นะฮะไปข่มขืนเด็กอายุสิบขวบ
คนนี้ไม่ใช่นะคนนี้ไม่ใช่เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเข้าใจผิดไม่ใช่นะฮะ
คืออย่างนี้ผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะครับทางสุยุหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยนะครับ
บอกว่าที่จังหวัดสมุทรสาครนะฮะที่โรงพยาบาลกระทุ่มแบนเนี่ยนะฮะ
ก็มีคนขับรถแท็กซี่คน หนึ่ง นะครับ ไปให้การช่วยเหลือนะ ฮะ นี่มาแจ้ง คนนี้ ซี่
เด็กคนหนึ่งนะฮะอายุประมาณสิบปีเท่านั้นเอง
เอาไปส่งนะครับเพื่อทำการรักษา
เนื่องจากเด็กคนนี้ถูกทำร้ายร่างกายมา

แต่เมื่อตรวจสอบสภาพร่างกายภายในนะครับ
พบว่าที่อวัยวะเพศเนี่ย

ซึ่งแพทย์ก็เลยรีบให้การรักษาอย่างเร่งด่วนนะครับ
หลังจากนั้นนะฮะทางตำรวจเองก็ได้มีการสอบถามนะครับ

ตัวเองขับรถมาบนถนนเศรษฐกิจหนึ่งนะครับเพื่อมุ่งหน้า

โดยในช่วงจังหวะที่รถไปชะลอติดไฟแดง

ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาข้างนะฮะ
โดยที่มีเด็กหญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ด้านหน้ามอเตอร์ไซค์นะ
แล้วหน้าของเด็กหญิงเนี่ยก็ฟุบไปกับแฮนด์มอเตอร์ไซค์ข้างหน้า นะครับ ค่ะ
ลักษณะเหมือนแบบคอพับแล้วก็หมดสตินะครับ
ซึ่งชายคนนั้นเนี่ยขับมาจอดใกล้กับรถของแท็กซี่คันนี้

พอเขาเปิดกระจกรถก็ถามผมบอกว่าเนี่ยเด็กคนนี้ บาดเจ็บ
ต้องการแบบรักษาให้พาไปหาไปโรงพยาบาลหน่อย
ส่วนตัวเขาเองคนขี่มอไซค์เนี่ย จะไปแจ้งความ

บอกไปเจอเด็กคนนี้ฟุบอยู่ข้างทาง

แล้วก็จะให้แท็กซี่เนี่ย พาไปส่งโรงพยาบาลหน่อย พาไปส่ง

ก็รีบพาขึ้นรถแล้วก็พาไปที่โรงพยาบาลที่บอกนี่แหละฮะ
เสร็จปุ๊บก็รอเท่าไหร่ก็ปรากฏว่า

เด็กคนนี้มีเบอร์โทรศัพท์ญาติอยู่ในกระเป๋ากางเกง

เด็กคนนี้อยู่ที่ต่างจังหวัด

อยู่ต่างจังหวัดแห่งหนึ่งนะฮะ
แล้วก็พ่อเลี้ยงเนี่ยมารับตัวไป

ตอนนี้ก็เลยยังหาตัวใครไม่ได้เลยเนี่ย
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าผู้ชายคนที่ขับมอเตอร์ไซค์มาเป็นพ่อเลี้ยงหรือเปล่า

ขอโทษนะครับน้องเป็นออทิติกด้วย

ไม่ต้องเบอร์หน้าก็ได้นะคะไหนก็ออกหมายจับแล้ว

แต่เร็วจริงนะฮะแต่เราก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ใช่ไหมว่าเป็นพ่อเลี้ยงจริง

แต่ผู้ชายบนมอเตอร์ไซค์ยังไม่รู้นะว่าเป็นใคร

ความคืบหน้าล่าสุดนะฮะที่กระทุ่มแบนเนี่ยนะครับ

ให้ทางพันธบรวจโทสมชาติเต็มเปี่ยมนะครับ
พร้อมด้วยทางตำรวจอีกหลายท่านเนี่ยนะฮะ
ได้มีการขออนุญาตหมายจับจากศาลจังหวัดนะครับ
ขอสนวนนามสกุลนะครับเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงของเด็กคนนี้นะฮะ

เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีนะฮะ
ไปเสียจากบีดามันดาเนี่ยนะครับ
ตอนนี้อาการของน้องก็ปลอดภัยแล้วนะคะ
ส่วนการสอบสวนตอนนี้ก็
ของเด็กยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่นะคะ
เพราะว่าต้องมีทีมสหวิชาชีพเข้ามาร่วมด้วย

ต้นก็ที่สอบถามเด็กก็
พูดถึงคนที่ทำคือพ่อเลี้ยง

ก็เป็นออทิสติกคือเป็นเด็กพิเศษด้วย

ผมเนี่ยเคยสัมภาษณ์นะ
อันนี้ขออนุญาตเลยย้อนกลับไปประมาณสักห้าปีก่อนสี่ปีก่อน
เคยสัมภาษณ์กรณีแบบนี้ทีหนึ่งนะฮะ

เด็กเนี่ยนะฮะตอนนั้นมาปิดหน้าปิดตาทุกอย่างหมดเลยนะ
คือที่มาคุยเนี่ยโดนใครข่มขืนรู้ไหม
ครูตัวเองสองคน
ข่มขืนเด็กออทิสติกอายุเท่านี้เลยสิบเอ็ดขวบ
แล้วครูเนี่ยก็ยังสอนอยู่ใน โรงเรียนแห่งนั้นด้วยโรงเรียน นั้นอีก
จนเด็กมาออกรายการวันรุ่งขึ้น

เนี่ยเนี่ยสังคมเนี่ยดูเป็นอย่างนี้

วันทุกวันจริง

อืมแต่เนี้ยมอไซคันนั้นเนี่ยเป็นพ่อเลี้ยงหรือเปล่า

มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะรักษากับหมอบ้าน
คือตกจากที่สูงแล้วปรากฏว่า
ไปรักษากับหมอบ้านให้ไปนวดน้ำมันนะฮะหมอบ้านก็พานวดน้ำมัน
เดือนไม่หายบวมขึ้นบวมขึ้นปรากฏว่าไปพบว่าเป็นมะเร็งกระดูกค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นี่แหละค่ะแฟนเพจนะคะของดราม่าแอดริกนะของพี่จากเนี่ยนะฮะ
ก็โพสต์อุทาหรณ์จากคุณหมอท่านหนึ่งโดยมีการขออนุญาตคนไข้ออกมาเผยแพร่แล้วนะฮะ
ดูความบวมสิคุณหนุ่มคุณหมอจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ฝากโพสต์เป็นอุทาหรณ์เจ้าตัวขออนุญาตคนไข้ในการเอามาเผยแพร่แล้ว
คือคนไข้ตกจากที่สูงและปวดแขนมากคิดว่าแขนหักแล้วไม่ได้มาโรงพยาบาล
แล้วก็ตั้งตนเป็นหมอรักษาโรค

หมอบ้านก็ให้คนไข้นวดน้ำมันไปนวดไปนวดไป
เวลาผ่านไปถึงสามเดือนไม่ดีขึ้น
แถมที่นวดนั้นยังบวมเป่งขึ้นมาเรื่อยจนทนไม่ไหว

พอมาที่โรงพยาบาลตรวจเช็คไปปรากฏว่าเป็นมะเร็งนะคะ
และการรักษาก็ล่าช้าไปเยอะแล้ว
เพราะมัวแต่ไปรักษากับหมอบ้านนี่แหละ
ส่วนหมอบ้านนั้นรับผิดชอบอะไรหรือไม่ไม่มีนะคะ

เหลือก็เป็นเรื่องของหมอกับคนไข้ที่ลุยรักษากันต่อไปนะท่านผู้ชมค่ะ

ปรากฏว่าทางเพจอธิบายเพิ่มเติมไว้ในคอมเมนต์ว่า

คือเขาเป็นมะเร็งอยู่แล้วแล้วคาดว่าเป็นมะเร็งกระดูก
เพราะว่ามันจะทำให้กระดูกเปราะแล้วก็หักง่าย

ไม่ใช่ว่าแบบว่าไปรักษาผิดวิธีแล้วเป็นไม่ใช่ นวดเนี่ยนะก็
นี่ก็คือเข้าใจผิดกันเยอะเลยนะ
อย่างพี่เป็นหมอนรองกระดูกปิ้นมาโดนเส้นประสาท

คือถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือไปนวด

คือทั้งหมดเนี่ยดูในกล้อง

ไปเขี่ยไปเป็นเอ็กซาเรย์เป็นเอ็กซาเรย์หมายถึงว่าเป็นสแกนอะ
แล้วก็หมอก็เอาเข็มสอดเข้าไปแล้วก็มองในกล้อง
เพราะว่ามันละเอียดอ่อนมากต้องหลบเส้นเลือด
หลบอะไรไปคือจะได้ไม่พระเส้นเลือดแตกมันเรื่องใหญ่ใช่ไหม
เส้นเลือดมันเยอะมากไงก็หลบไปเพื่อจะให้ไปเจอ
อันนี้ตัวพี่เป็นใช่ไหมไม่ใช่เป็นวิญญาณหรืออะไรไม่ใช่นะ
แล้วก็ไปจัดระบบเส้นประสาทใหม่ด้วยคลื่นวิทยุ
นี่คือการรักษาคือถ้าเป็นเมื่อก่อนแล้วพี่ปวดอย่างนี้
คงไปนวดแผนไทยแผนโบราณแผนอะไรก็แล้วแต่

ซึ่งมันไม่เกี่ยวเพราะว่ามันปวดด้วยเส้นประสาท
นี่คือบางทีการรักษาแบบสมัยใหม่มันก็

บางทีตกจากที่สูงไม่น่าจะไปนวดนะ

นี่ร่างทรงคนวันนั้นที่พี่เนี่ยหนูดูรายการน่ะ คือผมบอกเลยนะ นี่ผมแปลกใจมากครับตอนนี้เนี่ยนะ
ทุกที่นำเสนอแต่เรื่องร่างทรงทั้งนั้นเลยเนี่ย คุณ ใช่แล้วตัวนั้น เพราะคุณนั่นแหละจุดขึ้นมา หรือว่าแบบช่วงนี้ กำลังฮิตเหรอ ตอนนี้เอาร่างทรงนู้นร่างทรงนี้ร่างทรง นั้นมาออก คุณน่ะจุดขึ้นมาไม่แต่คนนี้เป็นร่างทรงพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะเขาบอกน้องสาว โอ ยไม่เอาได้ไหม อะ เดี๋ยว กลับมา นี่ คุณห้ นุ่ม กิน ฟิตเนส save ทั้งหมดเลย

แสงสุดท้าย นั่นของพี่ตูน

คนนั้นเขาออกรายเกิงรายการอะไรคนที่พี่พูดอะ ก็แน่ออกคุณหนุ่มก่อนแหละ คืออย่างนี้ ตอนนี้คุณจันจวงนะดวงจันทร์เนี่ยน้องของคุณพุ่มพวง คนนี้ใคร

พุ่มพวงออกมาตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่สบายใจนะฮะจากกรณีที่
แฟนเพจเฟซบุ๊กนะฮะเนี่ยนะครับเป็นคุณเท้าศรีสุวรรณพิรมพักดีเนี่ยนะฮะ
คือเป็นแฟน เป็นเฟซบุ๊กนะ เนี่ยนะฮะเขาได้มีการโพสต์คลิปเนี่ยดูก่อน อันนี้ฉันจะไปตามเขาแล้วศรีสุวรรณ ดูเขาเต้น เพลงคนดังลืมหลังควาย
ตรงจังหวะอะไรเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

นี่คือทำเพื่ออะไรอยากรู้อะค่ะเขา เป็นร่าง ทรงเพื่ออะไรไง ทรงทรงรักรัก เขาไปได้ดีก็คงไม่มาขี่ควาย เอาหมุนหมุนไม่ไหวหมุนไม่ไหวเอาครึ่งเดียวหมุนครึ่ง ใบหน้าเหน็ดเหนื่อยมาก อันนี้อันนี้ผมปลอมป่ะคะ ผมปลอมผมปลอมตัว
แล้วอันนี้เป็นไม่ใช่เสียงพุ่มพวง เขาร้องเองหรือเปล่า น้องเขาอ๋อ ไม่ไม่คือกำลังจะถามว่า
คือร่างทรงพุ่มพวง
แล้วคิดว่าพี่พึ่งจะมาเข้าร่างนี้ไหมล่ะ

หมุนซ้ายหมุนขวาก็ติดติดขัดขัด

คืออย่างนี้ คุณ

เขาว่างั้นเขาบอกเป็นอนูเดียวกัน ตัวตัวทรง

เดี๋ยวของคุณติดอะไรที่หัวเยอะขนาดนั้นวันนี้ติดจริงจัง

ช่วงนี้เห็นพี่เมย์ติดกิ๊บก็สวยไง เลยอยากติดตาม ไม่ใช่เราติดอยู่อันเดียวแต่คุณทั้งแผงเลยค่ะนั่นน่ะ แหมก็หนูไม่
สวยแล้วพี่เมย์หนูต้องติดเยอะเยอะแยะของตอนเช้าของพี่แพทย์นภาบ้าง มันมาจากไหนเนี่ยกิ๊บพวกนี้ ของพี่แพท ขโมยพี่แพทมา

ล่าสุดเนี่ยนะฮะจันจวงดวงจันทร์น้องสาวคุณพุ่มพวงก็ได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับ
บอกว่าตัวเองเห็นคลิปดังกล่าวแล้วเนี่ยไม่สบายใจ

ร่างทรงดังกล่าวมาแอบอ้างชื่อพี่สาวตนเองนะครับ
แต่เมื่อเข้าไปดูในเฟซบุ๊กก็คิดว่าเออเขาอาจจะรักพี่พึ่งมากก็ได้
เนี่ยนะฮะ อันนี้ผมว่าไม่ใช่ ผึ้งนะ นี่ โลกสวยโลกสวย
ผมดูแล้วเหมือนรังพึ่ง อันนี้จันจวงนะ
แต่คนเมื่อกี้เหมือนรังพึ่งใหญ่นะส่วนตัวเนี่ยมองว่าเป็นความเชื่อนะฮะ
แต่ไม่เชื่อพี่พึ่งไปอยู่ที่นั่นทรงไม่ได้เลยนะดูท่าทางแล้วเนี่ยนะฮะ
ที่สำคัญคือไม่น่าจะหลุดเพลงของตนเองออกมา เพราะ เออ เพราะตนจะยังไม่ตายนะฮะ จันจุ ไม่ใช่เพลงเพื่อ
โดยคาดว่าช่วงนี้เนี่ยมีกระแสร่างทรงนะฮะจึงเกาะกระแสตรงนี้
ทุกวันนี้นะฮะสิ่งที่ทุกคนเห็นพี่พึ่งรักพี่พึ่งเพราะเป็นนักร้องลูกทุ่งนะฮะ
เป็นราชินีลูกทุ่งไม่อยากจะให้มองพี่พึ่งว่าเป็นคนที่เหมือนกับให้หวยแม่นนะครับ
พร้อมทั้งฝากทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับบอกว่าใครไปเจอร่างพุ่มพวงดวงจันทร์ให้มาบอกหน่อย
เพราะพี่พึ่งเนี่ยเลี้ยงตัวเองมาเหมือนกับลูกอยากจะไปถามหน่อยว่าตัวเขาเองเนี่ยมีความลับอะไรบ้าง
เพราะพี่พึ่งต้องรู้ ถ้าไม่รู้จะดำเนินคดีขั้นเด็ดขาดเลย
เออเนอะ

ว่าอย่างนั้นหลังจากนั้นนักข่าวก็ไปถามนี่เลยนะฮะเจ้าของคลิปนี้เลยนะฮะเป็นคนผู้หญิงนี่แหละ

คลิปดังกล่าวเนี่ย โดนบ่อย คลิปดังกล่าวนะฮะที่ถูกแชร์ไปในงานไหว้ครูนะฮะโดยก่อนหน้านี้ตนเอง

เพื่อไปกราบไห้คุณพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วย
โดยท่านกับตนเกิดปีเดียวกัน
นั่นคือปีสองพันห้าร้อยสี่แต่เกิดคนละเดือน

อีกทั้งยังมีชีวิตที่ มีชีวิตคล้ายกัน
นางว่างั้นตนก็เลยมีการนับถือแล้วก็รักมา
ชื่นชอบมากนะฮะตอนที่แม่พึ่งมาเข้าร่างเนี่ย
ตนไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าเป็นงานไหว้ครู
ตนออกไปเพราะถูกเชิญ
โดยตนไม่เคยส่งร่างแม่พึ่งพุ่มพวงมาก่อนเลย
เมื่อถามว่าในช่วงแม่พึ่งมารู้สึกตัวหรือไม่
ตนรู้เหมือนกันแต่ตอบได้ยาก
เพราะจะเป็นอาการแบบวูบไปวูบมา

ทำไมถึงรู้ว่าเป็นพุ่มพวงคนอื่นบอก

เนี่ยนะฮะก็เขาบอกว่าเขาไม่ได้ลบหลู่ตนไม่ได้อยากจะลบหลู่อะไร
แต่มันก็แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาเขาว่างั้น
จริงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอให้ไปสอบถามดู

เขาก็จะรู้ตัวแต่ทำตอบโต้ไม่ได้ใช่ไหม

แต่พอจะตอบโต้แบบจะหยุดจะทำเหมือนที่ตัวเองใจอยากทำทำให้ได้

ล่าสุดผมถูกกศธชเรียก
เพราะคนที่เอาที่เอาคนทรงมาออกเนี่ย
ใช่ไม่แต่จริงแล้วอันนั้นเราไม่ได้เอามาแบบ

ผมเองก็ไม่ได้ชี้ชัดว่าต้องไปเชื่อนะ

ที่ผมโดนเพราะว่ามีสมาคมสมาคมหนึ่ง
ใช้คำว่าผมขอไม่เอ่ยชื่อเต็มนะเอาไม่เต็มนะ
สมาคมสื่อดิจิทัลเพื่ออะไรสักอย่างเนี่ยแหละเออ
เขาร้องไปทางกสทชแต่จริงแล้วใครจะร้องก็ได้ที่กสทชนะฮะอันนี้อันนี้ก็ต้องเข้าใจเขาอย่างหนึ่งเอ่อ
เหมือนกับว่าเขาประมาณว่าเอามาเพื่อที่แบบเป็นการแบบทำให้คนหลงเชื่องมงายอะไรอย่างนี้
เขาก็ร้องไปอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าหลังจากนั้นผมก็ได้มีการไปเช็คว่าสมาคมนี้ที่ร้องไปเนี่ยเป็นสมาคมอะไร
เพราะผมงงไม่เคยได้ยินชื่อปรากฏว่าสมาคมนี้ไม่เคยจดตั้งว่าตัวเองมีสมาคมอะไรเลย

แต่สิ่งที่ผมสงสัยคือผมนำเสนอเรื่องราวของร่างทรงให้คนเนี่ยดูว่ามันจริงหรือไม่จริงคนตัดสินใจได้อยู่แล้ว
แต่ถ้าการที่สมาคมอะไรสักอย่างหนึ่งมาตั้งแล้วอุปโลกตัวเองเนี่ย

พดุงความยุติธรรมแต่ไม่ได้จดว่าตัวเองเนี่ยตั้งเป็นสมาคมจริง
ผมถามว่ามันต่างอะไรจากร่างทรงแสงสุยเทพครับ
ไม่ได้ต่างกันเลยเพราะคุณไม่มีตัวตนแต่พยายามทำให้มีตัวตน

ผมถามหน่อยบอกบอกฉันเนี่ยโอ๊ยทำเพื่อสังคมนะเป็นสมาคมสื่อดิจิทัลนู่นนี่นั่น
แต่ตัวเองไม่ได้จดตั้งสมาคมผิดกฎหมายนะฮะ
ใช้ชื่ออ้างว่าเป็นสมาคมไม่ได้พูดว่าเป็นกลุ่มอะไรไปก็ได้

หลายคนก็อยากจะออกมาอย่างนั้น

บางคนบางตัวคือแบบว่า
ซึ่งแบบเป็นท่านสุนทรผู้แต่งไว้ซึ่งไม่มีตัวตนจริงแต่ก็มีตัวตนจริงอย่างนี้งง
ทรงนะแม่พันธุรัตน์ ทรงเยอะพอเป็นข่าว
ส่งมานินมังกรกับสุดสาครกันบ้างเลย นั่นแหละนะ
ฮาละคราวนี้ทีนี้มาดูมาดูโกเตมาลาภูเขาไฟปะทุบ้านเราเนี่ยไม่เคยเห็น
เพราะภูเขาไฟบ้านเรามันดับหมดแล้วนะฮะแต่ท่านผู้ชมค่ะที่โกเตมาลาน่ากลัวมาก
เป็นเท่าธมึนเหมือนอสุรกายไล่หลังเลยนี่เดี๋ยวไปดูภาพนะฮะ
วันนี้เลยค่ะสื่อต่างประเทศเขาก็เนี่ยคนที่ถ่ายเนี่ยนะคะก็คือขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
คลิปดังกล่าวบันทึกโดยผู้หญิงที่ซ้อนท้ายจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ขับบึงหนีด้วยความรวดเร็วหญิงดังกล่าวนั้นได้ตะโกนร้องบอกคนอื่นอย่างตนก ตนก มากเลยนะ ไฟฟูเอ โก
หนีแล้วหลบแล้วหลบแล้วนี่มันพุ่งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะฮะ
มีตอนนี้ออกไปก็สองล้านสองล้านวิวแล้วตอนนี้ ลงยูทูปเลย
ที่ไหนเนี่ยที่กัวเตมาลาค่ะประเทศกัวเตมาลาอเมริกากลาง
แต่คนเขาไม่กลัวว่ามันจะมาเร็วแบบฟุ๊บ
อันที่เป็นอันนี้ก็คือก็คือถ่ายแล้วก็วิ่งหนีไปเรื่อยใช่ไหม
พุ่งขึ้นมาขณะเดียวกันก็มีความคืบหน้านะคะไม่ใช่เรื่องเล็กเลยท่านผู้ชมค่ะ
ผู้เสียชีวิตน่าสลดมากค่ะถูกฝังทั้งเป็นใต้ลาวานะคะ
ตอนนี้ก็เจ็ดสิบห้าศพแล้วปะทุรุนแรงที่สุดในรอบสี่สิบปี
ขณะนี้มีผู้สูญหายไปแล้วยังไม่เห็นศพเลย๑๙๒ราย
ทีมกู้ภัยก็เร่งทั้งกลางวันกลางคืนเพื่อจะหาร่างผู้เคาะร้าย
เผื่อจะมีคนจะว้ายแต่ละฉันเพิ่งเห็นรูปนี้
เพื่อจะยังไม่ยุติการค้นหาเพื่อจะได้ช่วยชีวิต
อาจจะมีบางคนที่ยังพอรอดชีวิตอยู่
ภูเขาไฟครั้งนี้นะพ่นทั้งก๊าซทั้งลาวามาตลอด
มา ทางทางทิศใต้ของภูเขาไฟเนี่ยค่ะ คือมันอยู่ดีมันก็พุ่งโอ้โห อืมอืม
ปั๊สขึ้นมาแล้วก็คราวนี้ไม่หยุดเลย แล้วมัน ก็ทำให้หายใจไม่ออกนะ เอ๊ะสมัย ก่อน
ถ้าหากว่าอยู่ในกลุ่มตรงกลางของ

ปอมเปอินนั่นสมัยนู้น เป็นลักษณะอย่างนี้
ปอีนี่คือมาอย่างรวดเร็วมาก

โปรตีนนี่คือเหมือนสตาร์ฟไว้เลยอะคงจะไหลโค้ม

ไม่รู้ตัวว่าจะเกิดอะไรขึ้น

ต่อไปตอนนี้นะคะ ไม่มีไม่มี อะไรมีอะไรกัน มีอะไร แองจี้เข้าครัวค่ะแองจี้เข้าครัวคุณผู้ชม แป๊บนึงมาแล้วค่ะ ได้เวลาเสิร์ฟความแซ่บเผ็ดแล้วค่ะ เมนูนะคะชามนะว่าชามไหนก็อร่อยที่สุด เดี๋ยวนะขอโทษอย่าพูด
น้ำลายกระเด็นลงมากินไม่ได้ หันไปคุณไหนมาสิ วันเนี้ย คุณหนุ่มเขาชอบกินด้วยต้มแซ่บค่ะเพราะ
เมนูนี้พี่หนุ่มต้องชิมนะคะ เขาบอกว่า รสดีซุปก้อนค่ะพี่จ๋ารสดีซุปก้อนมาเลยค่ะนี่นี่ค่ะ รสดีซุป ก้อนอุ้ย นี่คุณ หนุ่มดูดีมากอะคุณหนุ่ม ตายแล้ว
รสดีซุปก้อนเลยเขาบอกว่าอร่อยวันนี้เขาจัดมาให้เลยค่ะนี่คุณแม่ แล้ววันนี้เป็น วันนี้เป็นซุปก้อนอะไร
ที่แล้วเป็นอะไรนะแกงจืดใช่ไหม ใช่ครั้งที่แล้วต้องบอกว่าเป็นแกงจืดแต่ครั้งนี้แบบว่า
คุณหนุ่มกิน มาแบบธรรมดาจืดๆก็ไม่ได้ต้อง
มันแซ่บเลยค่ะ ต้มแซ่บหมูทะลุมิติค่ะเสียงดัง มิติแรกคือนะคะ โอ้ยหูจะแตก อะไรม
รสชาติน้ำซุปอร่อยมากกลมกล่อมจากน้ำต้มกระดูกหมูและเครื่องเทศแบบไทยๆค่ะ
ส่วนมิติที่สองนะคะคือความหอมกลิ่นรากผักชีอยากให้บรรยายเลยค่ะ

คุณหนุ่มกินเป็นจริงเป็นจังมากคราวนี้ก็เลยส่งมาให้
อีกค่ะ ใช่ต้มแซ่บ ใส่ซุปก้อยเป็นต้มแซ่บเลยเหรอ ไม่หรอกถ้าเกิดลูกค้าเห็นผมกิน
เซนเตอร์ซะเลย เท่านั้นแหละรถดี ไม่ต้องมาพูดกันเยอะแยะมากมาย ไม่ต้องมาขอบคุณผม ผมจ้างผม เท่ กิน ถูกค่ะ

ชิมดูอะพี่หนุ่ม ผมกินได้หมดทั้งหมูทั้งไก่
ได้หมด เป็นน้ำต้มกระดูกหมู ใช่ค่ะพี่

แค่ละลายนะรสดีซุปก้อนลงในน้ำเดือดหนึ่งลิตรนะคะ
ก็จะทำให้เมนูชามน้ำของคุณนั้นอร่อยได้ง่ายยิ่งขึ้น

มีส่วนผสมของน้ำต้มกระดูกหมูแท้เลย
ส่วนเครื่องเทศแบบไทยก็จัดหนักจัดแน่นนะคะ

ที่สำคัญหอมกลิ่นรากผักชี
นี้แหละ เหมือน เหมือนเป็นผักชีสดๆ ลงไปเลยรากผักชีที่แบบมันเป็นเครื่องเทศหลัก อันนี้หอมขึ้น สำคัญมาก

เรียกว่าอยากอร่อยฟินกับเมนูชามน้ำแบบนี้
ไม่ว่าจะเมนูแกงจืดหมูสับหรือข้าวต้มหมูต้มแซ่บหมู
หรือว่าทำซุปหมูแบบนี้อย่าลืมใช้รสดีซุปก้อน
มีจำหน่ายนะฮะที่เซเว่นอีเลฟเว่นซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำและร้านค้าทั่วไป
นี่นะครับรสดีนะฮะ อร่อย คือไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเคี่ยวไม่ต้องเคี่ยวกระดูกหมู อ่า ก็คือมันมัน
คือแบบเหมือนเขาบอกว่าครั้งที่แล้วก็คือแบบว่าออกจากบ้านไปก็ต้มทิ้งไว้เลย
อร่อยมากนะ ตอนนี้มาปรุงก็ได้แม่
ผมต้องพยายามกินโชว์ลูกค้าสักนิดนึง
เผื่อจะจ้างผมไปใส่ชุดหมูยืนถือรถดี
พี่หนุ่มมีคิวว่างเขาให้เขาหรือเปล่าเธอเขาจ้าง
ไม่แต่จริงดีมากเลยเพราะว่างานที่เราทำแกงจืดได้
เพราะวันนี้อยากกินอะไรที่มันเผ็ดขึ้นก็มาทำเป็นต้มแซ่บแต่ใช้เนี่ยซุปก้อนนี่ทำได้เหมือนกัน
ในฐานะพี่เมย์กำลังจะออกเรือนโอ้ไม่ใช่

อยู่คนเดียวเป็นสาว working woman อยู่ อยู่คนเดียวก็ต้องทำอาหารเป็น

ต้องรู้ มีคนบอกว่าตัดเพื่อนเพื่อน

เพราะว่าเราตื่นเต้นว่าเจนี่จะแต่งงานหรือเปล่า
ไม่ยอมตอบเลยล่าสุดเนี่ยนะคะเป็นประเด็นแล้วเจนนี่เนี่ย
หลายคนจับตามองเรื่องความรักของเจนนี่กับหนุ่มชายหนุ่มคนนี้นะคะ
มิกกี้นนอลภาษณ์เนี่ยนะคะอลภาษณป้อมเพชรต้องพูดให้ครบ
เตรียมวิวาสายฟ้าแลบในวันที่ สิบแปด ตุลารายละเอียดมาเยอะมาก
ปีนี้แหละค่ะที่กรุงเทพแล้วก็วันที่ยี่สิบตุลาที่เกาะสมุย
เอาขนาดนั้นเลยแถมคุณแม่ฝั่งฝ่ายชายเนี่ยนะคะ
ดรสิริพรก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่าดูเอาเองดีกว่า
โอ้โหเพิ่มความอยากรู้อยากเห็นและความติดตามยิ่งนัก
วันนี้เจ้าตัวมาออกอีเวนต์งานหนึ่งนะคะ
แน่นอนเป็นที่จับจ้องของสื่อมวลชนไปรอสิคะจะเหลือเหรอ
โอ้โหสวยมากปรากฏว่าเจนนี่มาร่วมงานเพียงแค่สิบห้านาที
แล้วก็ชิ่งกลับไปโดยไม่ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใด
สื่อนั้นก็งงกันเป็นไก่ตาแตกตามไม่ทันนะคะ
เรื่องนี้ไม่ได้ทันเจนนี่แน่นอนค่ะ อืม

งานเมื่อเช้าไม่ได้มีการจ้างไปอีเวนต์ใดนะคะพี่นักข่าว
มีรูปพนมมือด้วยแล้วก็งานเมื่อเช้าเป็นงานของเพื่อน

ไม่ได้ชิ่งไม่ได้นินจาอย่างที่เขียนนะคะ
เจนก็รีบมาถ่ายรายการปันฝันปันสุขให้กับน้องทิกเกอร์
ที่กำลังจะไปทำคีโมมาให้กำลังใจน้องกันดีกว่านะคะ
ขอบคุณนะคะนี่รับทราบนะคะไม่ได้นินจาค่ะ
เพียงแต่รีบมาทำงานแล้วก็ไม่ได้ออกอีเวนต์

ซึ่ง ซึ่งเขาไม่ได้ไม่ใช่นักข่าววิ่งตามไม่ทัน
จนพอตอนเช้าเนี่ยคนก็มาตั้งฉายานะว่าแบบ
เป็นนินจาหายตัวเร็ววุบวับ วุบวับอะไรอย่างเงี้ยนางบอก ไม่ใช่

กับพี่หลวงลูกคุณสุวัสดิ์
ใช่ค่ะพระสุหลวงสี่หกที่เป็นเจ้าของไอจี

ไม่เคยสัมภาษณ์แต่ผมเห็นแกสัมภาษณ์

ทำให้ผมต้องแคปคำพูดของท่านเนี่ย

ถึงจะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วเหรอ

รู้ไหมว่าแม่ตอบว่าไง แม่ตอบดีมากแล้วผมเก็บอันนี้ไว้เลยนะฟังดีๆนะ บอกว่าไงคะ
แม่บอกว่า คุณพ่อคุณแม่มองว่าธรรมชาติของมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาทุกคนเนี่ย
มีข้อบกพร่องมีบทเรียนที่สวยงามและไม่ค่อยสวยงามนัก
สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือการที่เอาข้อบกพร่องมาพัฒนาตน

บทเรียนที่ไม่ค่อยสวยงามเอามาเรียนรู้และแก้ไข
บทเรียนที่สวยงามเอามาทำให้สวยงามมากยิ่งขึ้น

สมกับเป็นดรจริง

เขาก็ประทับใจที่พี่เจนี่แบบดูแลแบบครอบครัวอะไรดี
ใช่เขาก็ประทับใจว่าแบบเป็นคนรักครอบครัว

ก็คุณพ่อก็สอนมาดีว่าแบบให้เป็นคนที่แบบเป็นลูกผู้ชาย
แล้วก็ให้เกียรติผู้หญิงอะไรอย่างนี้ พูดจาดี

รียกไปชมบ้างเหรอ

อันนั้นเขาเรียกไปปรับไปทำอะไร
เรียกไปชมไหม

แล้วอันนี้คุณโดนเรียกไปเมื่อคราวที่
เพราะว่าองค์กรอะไรนะ

ชอบคุณหนุ่มที่พูดตรงไปตรงมาแบบนี้

สมาคมสื่อดิจิทัลจุดจุดจุด

เขาบอกเขาเป็นสมาคมสื่อดิจิทัลจุดจุดจุด
อันหนึ่งนะฮะได้มีการร้องไป

ประมาณว่าผมแบบทำให้คนงมงายอะไรอย่างนี้

ที่ผมพูดคำนั้น แล้วคุณก็แล้วคุณก็จะบอกร่างทรงนั้นว่าเออจะ
จะเข้าผมอันนี้ใช่แล้วเหรอใช่นะครับ
ผมพยายามจะถามแย้งไง
ผมรับไม่ได้เลยก็อย่างที่บอกนะครับว่า
คุณก็ไม่ได้ไปจดว่าคุณเป็นสมาคม

ถูกตำหนิเรื่องว่าคุณ

เรื่องคุณเนี่ยเหรอเรื่องที่คุณบอกว่าทำให้คนงมงายเนี่ย
ใช่ จริงเหรอกศธชดูป่ะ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

กันอะ เพราะคุณไม่ได้พิสูจน์เลยว่าคุณเป็นตัวจริงไง ผมกำลังจะไปแจ้งความ ใช่ ใช่ เอองั้นพี่ ข้อมูลพี่ไว้เลย สมาคมนี้เลยเหรอ สมาคมสื่อดิจิตอลจุด

ผมจะแจ้งให้ลึกกว่านั้นด้วยเดี๋ยวค่อยดู
ค่อยเช็คไปเนาะ

คุณออยธนาก็หวนเล่นละครให้ช่องเจ็ด
เขาบอกถูกแซวว่าเพราะว่าตอนนี้พระเอกขาดแคลนหรือเปล่า

หวนกลับมาเล่นละครให้กับทางช่องเจ็ดนะคะ
อีกครั้งหนึ่งสำหรับพระเอกคุณออยธนา

แต่งานนี้ก็ไม่วายแอบถูกแซวว่าที่ได้กลับมาเล่นนะนะ

กำลังขาดแคลนพระเอกอยู่หรือเปล่า

ก็เลยพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาบอกว่า
ก็กลับไปเล่นละครช่องเจ็ดอีกครั้งครับ

เล่นถิ่นผู้ดีก็กำลังจะถ่ายอีกเรื่องหนึ่ง

บทบาทก็เป็นแนวแบบฆาตกรรม

ฆาตกรฆ่าคนในครอบครัว

ใครก็ให้โอกาสหรือใครให้ทำงาน

ส่วนเรื่องงานผู้จัดพับโครงการไปแล้ว

ตอนนี้คิดว่ามันใช่เวลา

ปวดหัวมากเหมือนกันการทำงานเบื้องหลังเนี่ยมันเยอะมาก
งานก็นานมากถ้าไม่มีเวลาก็ค่อนข้างจะยากนิดนึง

จ้าเป็นผู้จัด ใช่ไหมคะพี่ยากไหมคะ คือมันก็มีขั้นตอนของมันพอสมควร
แอบคิดเล็กว่าอยู่เบื้องหน้าดีแล้ว
ตรงเลยว่าเป็นนักแสดงง่ายกว่าเยอะนะครับ

ผมหยิกมีความเป็นลอนมากทีเดียว

ไปพูดเรื่องหมดแล้วเนี่ยคุณจะฟ้อง
ไม่ได้ฟ้องแค่จะไปลงบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐาน หมอเจี๊ยบ เล่าประสบการณ์อะไรอะ งั้นช่วงหน้าแล้วกันนะคะ พี่หมอเจี๊ยบ ละนา เขาไป หมอตำแยทำคลอด สอนหมอ โอเคเดี๋ยวกลับ แล้วหมอตำแยจะทำตามเขาไหม สนับสนุนโดยเปาซิลเวอร์นาโนเอ็กซ์เพิร์ทใหม่จัดการสิ่ง
สกระปรกที่มองไม่เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ Line Today อัปเดตทุกเรื่องสำหรับทุกคน
หมอเจี๊ยบลลนากล้องธรณินนะครับล่าสุดเนี่ยหมอเจี๊ยบ
เขาเดินทางไปให้ความรู้เรื่องการทำคลอดกับหมอตำแยที่อำเภออุ้มผางนะฮะที่จังหวัดตากเนี่ยโดยเจ้าตัวก็บอกว่า
ที่นี่ส่วนใหญ่ทำคลอดโดยหมอตำแย
แล้วก็วันที่ได้ทำการสอนเนี่ยนะฮะการกู้ชีพทารกแรกเกิด แม้การสื่อสารจะยากลำบากเพราะต้องมีล่ามคอยแปลข้อความ แต่บรรยากาศเป็นไปอย่าง
สนานนะฮะเนี่ยนะครับเรามาสอนหมอตำแยแล้วก็มอบอุปกรณ์ช่วยกู้ชีพทารกแรกเกิดนะฮะ
เด็กที่นี่หลายคนทำคลอดโดยหมอตำแยค่ะ

และต้องมีร่ามแต่ไม่เป็นอุปสรรค

จิตอาสาอย่างนี้เหรอฮะไปสอน เองใช่ไหม ไม่ใช่เป็น ข้าราชการใดๆใช่ไหม น่าจะ ลงพื้นที่ ไปช่วยเหลือเนาะอืม

อุ้มผางนี่เผาแน่นอนค่ะพี่
ก็ออกไปในถิ่นเลยอะดีมาก

คนนี้เนี่ยเห็นเงียบแต่ความหวานยังเพียบนะจ๊ะ
สำหรับคู่ของนักร้องและนักแสดงสาวคุณน้ำชา
ชีรณัทยุสานนท์นะกับหวานใจหนุ่มที่อายุห่างกันถึงสิบสี่ปีนะคะ
อย่างคุณวาวดรดิลกะรัฐพิพัฒน์
พิสูจน์แล้วว่าเรื่องอายุนั้นไม่เป็นอุปสรรคกับความรักแต่อย่างใด
เพราะว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยังแฮปปี้แล้วก็ราบรื่นเป็นอย่างดีนะคะ
ล่าสุดเนี่ยคุณน้ำชาก็ควงดรวาวไปฉลองความรักครบรอบหนึ่งปีที่นู่นเลยค่ะ
บินไปนิวยอร์กสหรัฐอเมริกากันเลยทีเดียว
โดยสาวน้ำชาก็โพสต์ภาพมุ่งมิ้งคู่แฟนหนุ่มของเขาเนี่ยนะคะ
พร้อมกับข้อความแซวตัวเองบอกว่าหนึ่งปีและต่อไป
แท็กบอกว่าโตแล้วห้ามดื้อเดี๋ยวได้ไปคาน
ถ้าไม่อยากไปก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ

ดูนี่นี่บลุ๊กลินเนี่ยคุณพ่อเวย์นะฮะ
กับคุณแม่นานาเขาสอนลูกเขาน่ารักมาก
คือเรามีเป็นคลิปเลยไหมคะเจนนี่?

ฉันอินกับข่าวเจนนี่มากฉันเรียกทุกคนว่าเจนนี่
อันนี้ที่เกี่ยวข้องกับคุณเจนนี่เพราะว่าเป็น เจี๊ยบนะเจี๊ยบของเด็กๆ เจี๊ยบ เออใช่ เข้า เรียก
ดูนี่เขาสอนคือว่าย่าแพรกเป็นยังไงอะไรยังไง
แล้วพี่เขาสอนน้องน่ารักจังเลย
บีน่าเขาสอนสอนสอนเนี่ยสอนบลุ๊กลินไปดูกัน
ไปดูกัน เมื่อกี้เราเจออะไรนะคะ

เขาไม่เขาอดทน เวลาคนเหยียบเขาก็อดทนเขาไม่ตายเลย

บีน่าขี้บีน่าขี้ร้อนแต่ว่าบีน่าอดทนได้อยู่ ขี้ร้อนแต่บุ๊กอดทน นี่โชว์เหนือ

พ่อหนุ่ม โดเลย สบายแล้ว

แล้วก็ให้อดทนร้อนก็คือร้อน

คุณนิน่าคุณเนี่ย เราก็ลุยทั้งคู่เลยอะ นานา

เอ้าเดี๋ยวนะคุณตุ้ยเกียรติกมล
แย้มซุ่มคุยสาวนอกวงการ
ลั่นไม่ต้องสวยขอคนดีเข้ากับพ่อแม่ได้ครับพ่อ
เขาก็มีแฟนแล้ว

มีไหมบอกใบ้บ้างไหมเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าตอนนี้เขาอายุก็สามสิบห้าปีเต็มแล้วนะคะ

ก็มีแค่ผมไม่ได้เปิดเผยให้เห็น

ถ้าเปิดปุ๊บแล้วเลิกก็ต้องมาบอกอีกทีว่า

ด้วยองค์ประกอบหลายอย่างเพราะว่าเคยคาดหวังแล้วมันไม่เป็น
ตามที่เราคิดตอนนี้ก็ไม่อยากคิดแล้ว

เรื่องความรักเนี่ยผมว่าผมปิดบังไหมก็ไม่ได้ปิด
ใครเจอก็เจอแต่ผมไม่ใช่แบบว่า
ฟิลประกาศว่าคบกับคนนั้นคนนี้อยู่

ผมมั่นใจผมจะอยู่ด้วยไปตลอดชีวิต

ถ้าพร้อมเมื่อไหร่เขาถึงจะบอก
ดังนั้นรอดูค่ะ
อายุมันเริ่มเยอะแล้วพูดเยอะมากไม่ดี รอมั่นใจแล้วค่อยพูดทีเดียว รอมั่นใจก่อนค่อย
ไปดีกว่างง ตัวหนังสือขึ้นมาแล้วเราก็ต้องลาแล้วสิ ไปดีกว่าค่ะ บายบายสวัสดีครับ โอ้โหบายบาย